กังอะ โอ้ยอาแปะวักลีฮะวักลี
เลียสวักเลีย เอ
ดวลราคา รายการนี้ทำไมเละไปนี่โอ้โห นี่ไง ทำไม

ดูนะ โอ้โห นี่นี่นี่ต้อง

ดู อัวเองอัวเองอัวเองวะลีวะลีทุกคนวะลี
เดี๋ยวเดี๋ยวสำเนียงการแต่ง ตัว แต่งตัวเนี่ยการแต่งตัวอย่างนี้เห็น
จากพาหุรัตน์อะ ดูไม่ออกจริงเหรอว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยสำเนียงอย่างเงี้ยมาจากไหน เป็นคงจริง เป็นคนที่ไหนอะ รู้พวกฉันก็คนจริงเหมือนกันนะ ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ ไม่ใช่ ว่าเป็น
จริงมาจากเมืองจริง เอาหัวเป็นคนจริง ก็รู้ว่าคน
จริงเออ ไม่ได้บอกว่า คิงคอง ไม่ ชอบชอบ ไม่ใช่อัวเป็นคนจริงมาจากเมืองจริงเลย มาจากเมืองจริงไงเนี่ย ก็พูดมันชัดๆนี่
ถามอยู่เนี่ย อัวมันคงจริงมาจากเมืองจริง จริง เป็นคน แล้วพวกเรา
เป็นคนใส่ฐานไงวะ เออนี่คนจีนจริงเหรอ นี่ผิว จริงจริงจริงตัวจริงเลย
พันนี่คนจีนเหรอเนี่ย นี่มันจีนตอน ใช่คนจริงไงนี่เนี่ย
เนี่ย โหเนี่ยพ่อพ่ออ้วนนะ พ่อ อ้วน โอ้อ้วตกอ้วเกิดตอนกลางคืน อ๋อคืนเลยดำ หน่อยอะไรอย่างงี้ คนจีนทั้งครอบครัวเลย เฮ้ย คุณพ่อเป็นกวาง ทำไม ทำไมผิวดำขนาดนี้ อ๋อจีนตอน คืน คลอดกลางคืน แล้วครอบครัวนี่เป็นคนจีนหมดไหมคุณพ่อ นี่เป็นอะไร

ใช่ แม่คณะแม่คณะ พ่อกวางตุ้งแม่ แม่คะน้า พ่อกวางตุ้งแม่คะน้าพี่สาว พี่สาวผักชี
น้องสาว น้องสาวเข็นขายอยู่
มาไม่เคยถึงเมืองไทยสักทีคนจีนเนี่ย อ้าว ทำไมมา ไม่ถึงอะ อะทำไม อะ
เอ้าพอถึงเมืองไทยก็ถึงไทยเรีย
ว ถึงไทยเลี้ยว
เขาแปลเป็นไทยว่าถึงไทยแล้ว อ๋อเหรอ

แต่นี่มีข่าวดีจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศนะ
อะไรอะ ว่าว่าประเทศไทยบ้านเราเนี่ย
จะมีสนามบินที่ใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ

บอลบอลสุวรรณภูมิมาใหญ่สุดแล้ว
ไม่จริงผมว่าต้องมีสนามบินใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ

ก็ขับรถมาตรงศรีนครินทร์เขาเขียนเลย
สุวรรณภูมิชิดซ้าย

แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ

ที่เขาให้ชิดซ้ายเนี่ยเขากลัวมึงจะเลย เออ

มาอยู่กับมึงอะนานแล้ว
คนจีนบอกเข้าไปอย่างภาษานี่พอรู้ไหม

อันนี้จริงไหนอะ ว่าไม่เคยยิงไงเฮ้ยเดี๋ยว

ก็คือพี่สาวเนี่ยไล่ผัวเป็นของไทย
คงจีนคงไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน

สอง สามสี่ ห้า สาม สี่ โง่
หกจับรัก
ไม่ลืมนี่ว่าคงจริงแท้ไหมอะเรื่องของจริงแท้ไหม แท้
สามสี่ ห้า หก ลัก สี่ โง่
อยู่ น้ำลูกเลย ยัก เนาะ สาม สี่ หงอ ยักษ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดชิคแปดป้อย

๘มึงก็อย่าหยุดอยู่ที่ที่นี่

ขนมจีนที่เป็นเส้นๆอะเส้นๆ เว้ยที่
นี่ไม่มีของก๊อฟมีของจริงทั้งนั้นครับผม ขนมจีนที่เป็นเส้น อ่าขนมจีนขนมจีน เขาเรียกขนมจีน เอ้าทำไมรู้อะ ก็บอกขนมจีน
ขนมจีนไม่รู้ก็คุยกันอีกนานอะ หัวไป
มาจากเมืองจริงเอาขนมจริงมาแต่อ้ว ลืมหยิบ
ผักมา อ้าว ไอ้ยาลืมหยิบผักมากิน
ขนมจีนไง ถั่วฝักยาวกินได้กิน ถั่วฝักยาว
ได้ ชอบมากเลย ดีมากผมมาจากเมืองสิงห์ ชอบไหมถั่วฝักยาวราคาไม่แพงผมขายให้ เดี๋ยวกินกับขนมจีนจะให้อร่อย
มันก็ต้องเป็นศีรษะสิบสองเดือน

ดีกว่าน้ามีถั่วงอกอร่อยด้วยถั่วงอก ใส่เป็นกำเลย ถั่วงอก เฮ้ยกะหล่ำปีกะหล่ำปี กะหล่ำปี ถั่วฝักยาว
มันถูกที่สุดอะ แล้วสามแบบนี้โอ้โห แบบไหนราคาถูกที่สุด เออ

วันนี้บอกได้เลยว่ามีโคโรกราฟมา

ว่าการเต้นที่ถูกต้องมันเต้นแบบไหนอะ

ไม่ในมือ ยื่นยื่นไปตรง
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรี
สำหรับบุคคลทั่วไป สาม แห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
พระนารายราชนิเวศ
บ้านหลวงรับราชทูต
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
เลขเด็ดเมื่อวานนี่เก้าเก้าถูกเต็ม
เต็ม เฮ้ย ฝันเห็นกิ้งก่า
แล้วทำไมถึงตีเป็นเก้าเก้าอะ
เอ้ากิ้งก็เก้ากาก็เก้า

แต่น้องชายฉันก็ฝันเห็นกิ้งก่าเหมือนกัน

แต่มันไปนอนไปนอนที่อีสานไปนอนอุบล